คุณผู้ชมคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้แต่งเพลง
นะคะเพลงนี้มีชื่อว่าความหวังความศรัทธา
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนคนไทยค่ะในการฝ่าฟันอุปสรรคและเดินไปข้างหน้า
สู่จุดหมายปลายทางในการร่วมกันสร้างชาติค่ะลองไปฟังเพลงนี้กันดูนะคะ
ศรัทธา ความหวัง สร้างพลัง ที่แสนยิ่งใหญ่
ร่วมมือ ร่วมใจ ก้าวเดินไป สู่ปลายทาง
อย่าท้อแท้ หวั่นไหว
แม้มี ทุกภัยขวากน้
รวมพลัง กันก้าวข้าม
เพื่อความเป็นไทย
สองมือและหนึ่งหัวใจ ของคนไทยทั้งชาติ
มือกันประกาศชาติไทย
ยิ่งใหญ่นิรันดร์ ขอเพียงจริงใจ ขอเพียงสามัคคี ตั้งมั่นในความดีตลอดไป ขอเพียงเชื่อมั่น ขอเพียงมีพลังใจ สิ่งที่
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะบทเพลงความหวังความศรัทธาขับร้องโดยจ่าสิบเอกพงศธรพอจิตทำนอง
และเรียบเรียงเสียงประสานโดยพันตรีสุรชัยถวิลไพร

คำร้องเนื้อหาในบทเพลง

ให้ความร่วมมือร่วมใจตั้งมั่นทำความดีใช้ความศรัทธาและความหวังมาเป็นพลังที่แสนยิ่งใหญ่ชาติไทยก็จะยิ่งใหญ่นิรันดร์ โดยพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็บอกว่าคุณผู้ชมที่สนใจสามารถฟังและดาวน์โหลดเพลงนี้ได้นะคะที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือค้นหาด้วยชื่อเพลงในเว็บไซต์